เอาเรามาดูความจิ้นความฟินกันต่อดีกว่านะ คะ คือหลายคู่เนี่ยชวนจิ้นชวนฟินชวนคิดไกลเหลือเกินนะคะ ไม่ใช่ แค่มีแต่ว่าชายชายนะเออไม่ได้มีหญิงหญิงนะนะ คะมีแต่ผู้ชายผู้หญิงมีหญิงหญิงโอ้ยมีไปหมดเลย ความรักของเรานะคะ ไม่จำกัดเพศเลยจ้ะคู่นี้ บอกเลยเรียกว่าจิ้นกันแบบว่าจิ้นกันจอแตก ค่ะ อืม ค่ะอ้อ อืม
โชว์รูปให้แฟนได้เห็นบ่อยเลย
ความน่ารักมากเลยนะคะ
เปิดภาพนี่ขี่หลังหวานอุ้มกันแบบกรุบกริบ
เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าแสนจะแฮปปี้จริง
เพื่อนในวงการโอ้ยเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลย
สวีทอย่างนั้นสวีทอย่างนี้นะคะ

คู่นี้นะเออดูไปดูมาอ้าวเคมีเข้ากันนะคุณผู้ชมค่ะ

เออไปดูคลิปเต็มเลยกันเลยดีกว่านะคะ

ไปเที่ยวเกย์ทาวน์ Hello.

สนุกไหม หมุน

มัมพลอยเขามีความเป็นแบบบ่อย เออนะคะ

ฟรอยกับซาร่าคุณผู้ชมค่ะนี่
คู่นี้เขามาเจอกันในละครนะคะเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้น่าจะสนิทกันแบบว่าไม่เบาแล้วแหละนะ
ดูจากคลิปเนี่ยก็นั่งรถไปด้วยกันนะคะ

จัดคอนเทนต์สักหนึ่งแมทละกัน

สรุปเลยไปไหนอะเออนะคะ

อนะคะแต่ว่าเป็นการแรปที่เข้าคู่กันจริงนะคะ

คลิปเก่าที่เคยถ่ายละครด้วยกันแล้วเอามาลงอีกครั้งด้วยความคิดถึงกันช่วงนี้นะคุณผู้ชม